คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้กันหน่อยที่เพชรชบุรีค่ะเป็นความสัมพันธ์เชิงชู้สาวที่พลวันพันตูกันในครอบครัวเดียวกันเอง
จนเป็นเหตุทำให้นะคะน้องภรรยาเนี่ยไปฆ่าพี่เขยเสียชีวิตค่ะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันคุณผู้ชมค่ะตำรวจภูทรเมืองเพชรชบุรีนะคะ
คุณผู้ชมคะก็ไปกับแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเหตุการณ์
ฆ่ากันตายที่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะคะหลังนี้เนี่ยก็ปลูกรวมกันเป็นกลุ่ม
กลุ่มใกล้กันประมาณห้าหลังด้วยกันในบ้านพบศพของนายถิรพลส่งมณีหรือว่าในโจ๊กค่ะ
เสียชีวิตอยู่บนที่นอน มีบาดแผลถูกตีแล้วก็ฟันด้วยของมีคมที่ใบหน้าและที่ศีรษะหลายแห่งเลยคุณผู้ชมคะ
แล้วก็พบ รอยหยดเลือดที่พื้นห้องนะห้องนอนห้องโถงแล้วก็ลูกบิดประตูหลังบ้าน
ห่างจากประตูหลังบ้านของบ้านนี้ไปประมาณสามเมตรเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านของนายอานนท์หรือว่านายเบียร์
ก็พบรอยเลือดหยดอยู่ที่ลานหน้าบ้านแหมมันเชื่อมโยงเลยนะคะแต่บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่บ้านปิดอยู่นะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นพี่เขยของผู้ก่อเหตุแล้วตอนนั้นอยู่บ้านคนเดียว
เพราะว่าภรรยาเขาไปส่งลูกพอภรรยากลับมาถึงได้เจอว่านายถิรพลที่อยู่คนเดียว
เสียชีวิตแล้วก็เลยตามเพื่อนบ้านช่วยแจ้งตำรวจหน่อยเพราะว่าเขาเพิ่งผ่าตัดกองเสียงมา
เขาพูดไม่ได้ก็เลยตามเพื่อนบ้านมาช่วยนะคะซึ่งภรรยาของผู้ตายก็ยอมรับว่ารู้เรื่องความสัมพันธ์
ที่เป็นสาเหตุก็คือสามีของเธอกับน้องสะพ้ายมีความสัมพันธ์กันมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วเคยคุยให้ยุติความสัมพันธ์นั้นแล้วคาดว่าน้องชายเพิ่งจะรู้เรื่องนี้ก็เลยบันดาลโทษะ
ตำรวจเนี่ยนะคะก็ไปที่บ้านของนายอานนท์เพราะว่าก็ไปเจอหยดเลือดที่หน้าบ้านอย่างที่แจ้งตอนแรกเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปตรวจค้นพบคราบเลือดอยู่ในห้องน้ำด้วยนะคะแล้วก็พบจอบเหล็กด้ามยาวมีร่องรอยเปื้อนเลือด
แต่ว่าถูกล้างที่หลังบ้าน ตำรวจเลยนำกำลังไปจับกลุ่มค่ะ
อีกด้านหนึ่งนะคะเจ้าของอู่ซ่อมรถที่เป็นที่ทำงานของนายอานนท์เนี่ยก็ให้การกับตำรวจบอก
เมื่อเช้านายอานนท์ก็มาที่อู่ตามปกตินั่นแหละขี่มอเตอร์ไซค์มากับภรรยาแล้วภรรยาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไป
ก็ยังดูปกติอยู่เลย สักพักหนึ่งตำรวจมาที่อู่นี้ค่ะมาจับนายอานนท์
นายอานนท์ยังถามตำรวจเลยบอกรู้ได้ยังไงว่าเขาฆ่าคนตายตำรวจบอก
ก็นี่ไงรอยเลือดติดอยู่ที่รองเท้าอะนะคะเป็นหลักฐานเลยค่ะ
ตำรวจลอยเลือดเนี่ยตั้งแต่ที่บ้านแล้วนะคะที่บ้านที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็ที่บ้านของนายอานนท์ด้วยแล้วก็ยังติดอยู่ที่รองเท้าของนายอานนท์ด้วย
ตำรวจก็เลยจับกลุ่มตัวค่ะ
ผมผมว่าเฮ้ย เรารู้ด้วย ก็เนี่ยเลือดเนี่ย เขาว่าเนี่ยเลือดเนี่ย เขาเขาว่างั้นก็ในเลือดเนี่ย เขาก็เลยเอาตัวไป
แล้วเขาก็โทรมาพอหลังจากที่เขาสารภาพแล้วนะเขาว่าเขาเขายอมยอมรับไปแล้ว
คือไม่แล้วก็ให้เขาเบิกเบิก

ถ้าดูทางฝั่งของนายอานนท์เนี่ยนะคะ
นี่แหละค่ะไปกับตำรวจถูกควบคุมตัว
แล้วให้คำสารภาพบอกว่าจับได้
ว่านายถีรพลเนี่ยแอบเป็นกิ๊กกับภรรยาเขา
ก็เลยอาศัยตอนที่นายธีรพลหลับอยู่เนี่ยค่ะ

แล้วก็ไปฟันไปทุบหัวนะคะ
จนเสียชีวิตบนที่นอนแล้วก็กลับบ้าน

ถึงได้ไปเจอที่ห้องน้ำนะคะ

แล้วก็มาทำงานที่อู่ต่อค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยค่ะตำรวจตามมาจับกลุ่มที่อู่เลย

ไม่ได้พูดอะไรครับ
น้องภรรยาแค้นพี่เขยค่ะ

ไปเป็นกิ๊กกับภรรยาของตัวเอง อืม
ตำรวจก็คุมตัวนายอานนท์นะคะ

อำนนท์ก็พร่ำบ่นถึงความคับแค้นนะคะ
ที่ผู้ตายแอบไปเป็นกิ๊กกับภรรยา
ทั้งทั้งที่ก็สนิทกันแล้วตอนทำแผนเนี่ย
ญาติทั้งเพื่อนบ้านก็ให้กำลังใจนายอานนท์นะคะ
รวมถึงก็สงสารนายธีรพลผู้เสียชีวิตด้วย
ชาวบ้านบอกเป็นคนดีไม่เคยมีปากเสียงกับใคร
แล้วก็เข้าใจว่าถ้าไม่แค้นใจจริงๆก็คงไม่บานปลายมาถึงจุดนี้ค่ะ